คุณสุทินใช่ไหมที่บอกว่าจะนั่งกลาโหม
ไปถามคุณสุธินวันก่อนคุณสุธินยังบอกเลยว่าผมไม่ได้รู้จักผู้ใหญ่ในพัก
ผมรู้จักสื่อนี่แหละผมเปิดดูไทยรัฐทีวีนั่นแหละ
เอาทีนี้ค่ะคุณสุธินคลังแสงที่มีชื่อว่าจะนั่งเก้าอี้
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเนี่ย
แล้วบอกว่าตอนนี้รู้ว่าได้เป็นรัฐมนตรีผมยังไม่รู้ว่าตำแหน่งไหน
เอ้าแล้วอย่างนี้จะยังไงต่อคะท่านผมมาพร้อมทำงานทุกกระทรวง
ถ้าเป็นไปตามโผก็ยินดีเนี่ยผมอะนะ
ร่างกายแข็งแรงสู้งานทำงานได้ทุกรูปแบบ

ก็ทุกนโยบายเราต้องทำ ทุกน
ทุกนโยบายเราต้องทำ ส่วนจะทำได้ช้าได้เร็วก็ดูที่ ความเป็นจริงแล้วก็ องค์ประกอบ
และอย่างเรื่องนโยบายการเกณฑ์ทหารนะครับ

ท่านให้ความสบายใจกับคนในทหารในกองทัพได้ไหมเพราะว่าเขาเป็นห่วงว่าเหมือนกับว่า
เออท่านอาจจะไม่ค่อยสันทัดเรื่องความมั่นคงอย่างเงี้ยคือจะจะต้องยังไงดี อ๋อผมเชื่อ
เชื่อว่าทุกอย่างเรียนรู้ได้ ทุกอย่างเรียนรู้ได้แล้วก็ไม่เรียนจากใคร
เราก็เรียนจากคนในกระทรวงนั่นแหละ แล้วก็ตั้งทีมงานแล้วก็เรียนรู้จากคนในกระทรวง
นี่แหละค่ะก็ต้องรอให้โปรดก้าวให้รู้ชัดเจนก่อนแล้วก็ค่อยหาทีมงานอีกครั้งหนึ่ง

คุณผู้ชมบอกว่าจริงก็ควรตรวจทุกคนค่ะ

น่าจะคุณสมบัติแหละน้องแม่ เออคุณสมบัตินะฮะ